มาติดตามความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองนะครับ
ขอสชเตรียมปลดล็อกให้กับพักการเมือง
สามารถทำกิจกรรมต่างได้ตามปกติ
ขณะที่การลงคะแนนอย่างเสียงเลือกตั้ง
หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ในวันนี้ต้องเลื่อนออกไปก่อนนะครับ
เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของระบบการใช้
ที่จะทำที่จะใช้การเลือกตั้งกันนะครับ
ติดตามจากรายงานครับ เราเนี่ยลืมที่จะแก้ time zone ของเครื่อง Raspberry ซึ่งเป็น time zone ที่ประเทศอังกฤษ สิ่งที่ผิด
ผมขอโทษด้วยความจริงใจและพรรคก็ขอโทษด้วย
การแถลงเลื่อนวันลงคะแนนอย่างเสียงเลือก
หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ต่อสมาชิก
ของกรกตภักดิ์ประชาธิปัตย์ถึงสาเหตุ
ที่ต้องเลื่อนการลงคะแนนออกไป

เพื่อการเลือกตั้งเป็นครั้งแรกของประเทศไทย

ผู้สมัครเบอร์ที่สองนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรม

นายอภิษฎเวชชาชีวะ
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
กล่าวในงานจิบน้ำชาพบปะสื่อมวลชน
ว่าพักเตรียมเดินเท้าพบประชาชนเพื่อรับสมัครสมาชิก
ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

ในวันที่ห้าพฤศจิกายนนี้
จุดต่อไปอนุสวรีชัยสมรภูมิ

พร้อมยืนยันว่ายื่นขอกรกตและคอสชแล้ว
ไม่กังวลหากพบคนเห็นต่าง
เช่นเดียวกับพักรวมพลังประชาชาติไทย

การแสดงความเห็นเป็นสิ่งสำคัญของประชาชน

ด้านกรรมการการเลือกตั้งยืนยัน
ติดตามพฤติกรรมของทุกพักการเมือง
และเก็บรวบรวมพยานหลักฐานเอาไว้
หากไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่จำเป็นต้องกลัว
เช่นเดียวกับกรณีการยุบพักเพื่อไทย
ที่อยู่ในขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐาน
หากมีมูลจึงจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวน
โดยเตรียมเชิญพักการเมืองร่วมประชุมหารือ
ในวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้
เกี่ยวกับการส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง

รวมไปถึงการจัดดีเบตผ่านสถานีโทรทัศน์ของรัฐ
ส่วนนายมงคลกิจสุขสินทรานนท์
หัวหน้าภักดิ์ไทยศิวิลัยพร้อมคณะ
เดินทางไปยื่นหนังสือถึงประธานกรกต.
ขอให้ตรวจสอบการจดแจ้งชื่อพักพลังประชารัฐ
โดยระบุก่อให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมือง
ทำให้ประชาชนหลงผิดคิดว่าเป็นผลงานของพรรคการเมืองนั้น
เหตุเพราะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี สองพัน
กระทรวงทะบวงกลมต่างใช้ชื่อประชารัฐ
แนบท้ายโครงการเกือบทั้งหมด

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กล่าวยืนยันการปลดล็อกให้พักการเมืองทำกิจกรรมได้เต็มที่
คาดว่าไม่เกินต้นเดือนธันวาคมนี้
แต่เห็นว่าเวลานี้คอสชก็ปลดล็อกไปแล้วระดับหนึ่ง
เพราะพักการเมืองก็ทำกิจกรรมเดินหาสมาชิกกันได้แล้ว
ก็ปลดเนี่ยปลดปลดปลดแน่ปลดแน่ไม่เกินเดือนหน้า
หน้าต้นต้นเดือน ไม่เกินต้นเดือน
ทำไมอยากปลดนะนี่ก็ปลดปลดไป
บฏนี่ ก็เดี๋ยวนี้ก็เดินอยู่แล้วเนี่ย
ปิดท้ายที่ความเคลื่อนไหวของผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ที่กล่าวในงานสตาร์ทอัพร่วมกำหนดอนาคตประเทศไทย
ยืนยันไม่เคยฝันจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
พร้อมกล่าวขอบคุณทุกคนที่มาพบ
มักจะเรียกตัวเองว่าลุงแต่เมื่อมีเรื่องเกิดขึ้น
ก็อย่าลืมว่าเป็นลุงเป็นหลานเพราะตัวเองไม่เคยลืม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน